ตำรวจสพทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนถูกฆ่าตาย
ทีนี้ก็เลยเดินทางลงไปดูพร้อมกับแพทย์แล้วก็กู้ภัย
พอไปถึงไปพบศพพอตรวจสอบแล้ว
ก็เป็นศพคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีชื่อว่าคุณยายทองมาส่ำสมบูรณ์ชัยนะคะ
สภาพศพค่ะคุณผู้ชมคือคุณยายสวมเสื้อคอกระเช้าผ้าถุงลายดอก
ไปตรวจสอบบริเวณคอของผู้ตายเนี่ยพบร่องรอยช้ำเหมือนกับว่า
ถูกบีบคอให้ตายเนี่ยนะคะ คุณยายนอนเสียชีวิตอยู่ในมุ้ง
เสียชีวิตมาแล้วสักประมาณสี่ชั่วโมง
พอไปตรวจสอบในบ้านของคุณยายไปพบว่าข้าวของเนี่ยถูกลื้อค้นกระจัดกระจาย
แล้วก็ที่หน้าต่างเนี่ยมีรอยเท้าของคนร้ายด้วย
ตำรวจคาดว่าคนร้ายฆ่าคุณยายเพื่อหวังชิงทรัพย์
เพราะว่าพอไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าทรัพย์สินของผู้ตาย
ก็คือคุณยายหายไปนะคะ
ก็เช่นสร้อยคอทองคำหนักสองบาทพร้อมกับพระเครื่องเลี่ยมทอง
แล้วก็เงินสดอีกจำนวนหนึ่งด้วย
ตำรวจไปสอบถามนายสมสำสมบูรณ์ชัยอายุห้าสิบห้าปีเป็นลูกชายของผู้ตาย
บอกว่าคือเขาคิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในระแวกบ้าน
ถามว่าอ้าวทำไมถึงสงสัยแบบนี้
ก็เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนแปลกหน้ามาที่บ้าน
หมาที่เขาเลี้ยงไว้จะเห่าส่งเสียงดัง
แต่เมื่อคืนซึ่งเป็นคืนเกิดเหตุคือหมามันไม่เห่า
เขาเล่าแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำของเมื่อวานเนี่ย
น้องชายก็คือนายสิงห์สำสมบูรณ์ชัยอายุสี่สิบสองปีเป็นน้องชายคนเล็กเนี่ยนะคะ
มีอาชีพเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งในพื้นที่อำเภออูทองสุพรรณบุรี
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาคุณแม่ที่บ้านพักขอยืมเงินค่ะ
แต่ตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะคิดว่าเป็นแม่ลูกกัน
แต่พอไม่นานน้องชายขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว
พอนายสมให้ข้อมูลแบบนี้กับตำรวจนะแน่นอนว่าตำรวจก็ต้องเรียก
นายสิงห์ซึ่งเป็นน้องชายคนเล็กมาสอบปากคำ
พอสอบปากคำเสร็จปุ๊บตำรวจบอกว่าก็ไม่พบพิรุษนะคะ
ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของผู้ตาย

ทีนี้ตำรวจไปสอบถามหลานสาวเนี่ยคุณผู้ชมร่องรอยเท้าของคนร้ายนะคะ
ทีนี้ตำรวจไปสอบถามหลานสาวของผู้ตายซึ่งเป็นคนที่พบศพคุณยายคนแรกเนี่ย
บอกว่าปกติแล้วเนี่ยคุณย่าเนี่ยจะตื่นเช้ามานะแต่เอ๊ะทำไมวันนี้เนี่ยมันผิดปกติ
คุณย่าตื่นสายก็เลยตัดสินใจเดินมาดูคุณย่าพบว่าคุณย่าเสียชีวิตแล้วอยู่ในมุ้ง
หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจไปบอกญาติญาติให้ไปแจ้งความกับตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมฟังเสียงหลานสาวกันหน่อยค่ะ
ไม่เห็นแล้วเข้าไปถ่ายรูปเอาไปถ่ายต้องถึงได้เห็นว่ามีมีรอยเป็นจ้ำๆที่คอ อืม แล้วแล้วที่คอมีเชือกไหม แล้วประตูหน้าบ้านเปิดไหม ที่เขามาเจอทีแรกอะประตูหน้าบ้านปิดล็อกแต่ประตูหลังบ้านเปิด หลังบ้านเปิด

ตกใจเลยเรียกตะโกนเลย หลานมันมีตัวเล็กๆหลานเล็กๆเรียก หนูมาทีหลังหนูมาคนที่สี่แล้ว เลย
สภาพศพนอนคว่ำหน้าเลยนอน นอนนอนท่านั้นเลย
เหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็คือพลตำรวจตรีคมสรรสุมังเกษตรเนี่ย
ลงพื้นที่มาตรวจสอบเหตุการณ์ด้วยตัวเองเลยนะคะ
เบื้องต้นผู้การสุพรรณบุรีบอกว่า
คนร้ายน่าจะใช้มือบีบคอนางทองมา
ขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
แล้วก็ชิงทรัพย์หลบหนีไป
ตอนนี้ได้สั่งการให้ชุดพิสูจน์หลักฐาน
วัตถุพยานในจุดเกิดเหตุอย่างละเอียด
ทั้งเรื่องของลายนิ้วมือแฝง
พร้อมให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพ

เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
สรุปตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้นะคะ

เชื่อว่าก็คงจะกลัวว่าคุณยายเนี่ยจำหน้าได้
ใช่ไหมว่าอ๋อคนนี้เอาไป
ก็เลยต้องฆ่าคุณยายเลยนะครับ